วันนี้คุณยายของเยาวชนชายวัยสิบหกปีที่หาดใหญ่สงขลา
มาพบตำรวจมาขอความเป็นธรรมเรื่องคดีให้กับหลานชาย
บอกว่าหลานชายถูกแจ้งข้อหาฆ่าคนตายโดยเจตนาเนี่ยโอ้โหนี่มันรุนแรงไป
เพราะว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวานเนี่ยเนื่องจากมีคนที่เป็นผู้ใหญ่
มาใช้มาจ้างวานก็ทำไปเพราะรู้เท่าไม่ถึงการ
อยากได้เงินค่าเช่าห้องจ้างด้วยเงินพันบาทเอง
เรื่องราวเมื่อวานนะครับทุกผู้ชมครับที่มีผู้ที่ถูกตีนะ
ฟาดเข้าไปจนเสียชีวิตนะฮะอยู่ที่ห้องพักแห่งหนึ่ง
ในซอยราชอุทิศสิบแปดเขตเทศบาลนครหัดใหญ่จังหวัดสงขลา
ผู้ตายชื่อนายประสบฉิมคล้ายอายุสี่สิบสี่ปี
หลังจากถูกไม้ตีจนเสียชีวิตเนี่ยนะครับ
ภรรยาของนายประสบคือนางอรัญญาทิพย์ทองอายุ
ไปแจ้งความกับตำรวจ บอกว่าเนี่ยสามีเขาถูกคนตีจนตาย
ตำรวจก็ไล่ตรวจสอบแล้วไปจับผู้ชายได้คนหนึ่ง
เป็นเยาวชนชายอายุสิบหกปีเป็นเด็กวัยรุ่นในพื้นที่นั่นแหละ
แล้วเยาวชนชายคนนี้ ก็บอกว่าผมไม่ได้ อยู่ดีมาตีเขาตาย
แต่ว่าภรรยาของผู้ตายนี่แหละจ้างผมด้วยเงินหนึ่งพันบาทให้มาตี
นี่ฮะหลักฐานเนี่ยครับที่ให้ตำรวจดู
ทั้งคลิปเสียงทั้งข้อความทั้งที่โทรมาเห็นไหม
ต้องเอาให้มันพิการเอาโทรศัพท์ของมันด้วย เอามันมาให้ได้
จะได้ไม่ติดต่อหาผู้หญิงคนอื่นอีกนี่ฮะ
คือมูลเหตุก็คือ ตัวของนางอรัญญาเนี่ย
แค้นใจที่นายประสบผู้ตาย ไปมีหญิงอื่น แล้วไม่กลับห้อง
ก็เลยจ้างเด็กหนุ่มวัยสิบหกปีคนนี้ให้ไปตี
กะว่าตีแบบ แค้นแค้นใจ คือไม่ให้ไม่ถึงตาย
แต่ว่าในไลน์ที่สั่งนี่ก็กะเอาพิการเลยนะ นั่นน่ะสิ
แล้วเด็กหนุ่มวัยสิบหกฮะใช่ค่ะใช้ไม้ไปฟาดทีนึงโอ้โห
เหตุการณ์เกิดขึ้นสามทุ่มคืนวันที่แปดกุมภาพันธ์นะครับท่านผู้ชมครับ
นางอรัญญาเนี่ยทะเลาะกับนายประสบ อยู่ที่หน้าแมนชั่น
ก็เรื่องนี้ไปมีผู้หญิงคนอื่นไม่ยอมกลับห้องเนี่ย
แล้วก็เลยจ้างวัยรุ่นชายคนนี้นะครับให้ไปดักใช้ไม้ตี
วัยรุ่นชายคนนี้ก็ไปดักใช้ไม้ตีฟาดไปที่ศีรษะหนึ่งครั้ง
หลังจากที่นางอรัญญายืนคุยกับนายประสบอยู่หน้าแมนชั่น
แล้วได้รับสัญญาณจากนางรัญญาว่ามาแล้วดักฟาดได้เลย
มาถึงฟาดปุ๊บเขาล้มลงไปนอนกับพื้นเลือดออกปากออกจมูกโอ้โห
ทั้งสองคนก็เลยไปจ้างรอปภของแมนชั่นให้ช่วยกันหามนายประสบ
ขึ้นไปที่ห้องพักก่อน กะว่าจะเอาไปนอนพักบนห้อง
ก็พาไปนอนพักบนเตียงเช็ดทำความสะอาดเลือด
แต่นายประสบอาการสาหัสนะฮะยังอาเจียนออกมาเป็นเลือด
ก็เลยช่วยกันเอาตัวส่งโรงพยาบาลแล้วก็เสียชีวิตในเวลาต่อมา
แต่นางอรัญญาทำทีเป็นไปแจ้งความกับตำรวจบอกว่าสามีถูกทำร้ายร่างกาย
ตำรวจสอบปากคำแล้วพบพิรุษนะฮะขณะนั้นแต่ก็ไปตามจับกลุ่มตัวคนก่อเหตุได้
ก็คือวัยรุ่นชายอายุสิบหกปีแล้วก็เอามาสอบปากคำมาเค้นถาม
จนสารภาพว่าก็นางอรัญญาภรรยาผู้ตายนั่นแหละ ที่จ้างผม หนึ่งพัน บาท ให้ไปดักตีเขา ตำรวจก็เลยตามไปฮะวันที่เก้ากุมภาพันธ์ตามไปเพื่อจะควบคุมตัวนางอรัญญา อืม
พบว่ากำลังใช้เชือกผูกคอตายอยู่ในห้องพัก แต่คนเนี่ยมาช่วยกันไว้ได้พอดี
ก็เลยเอาตัวส่งโรงพยาบาลหัดใหญ่ ตอนนี้ยังอยู่โรงพยาบาลนะ ค่ะ อืม
แต่ตำรวจบอกโอ้โหให้การแบบไม่รู้เรื่อง วกไปวนมาพูดจาไม่รู้เรื่อง
อาจจะเป็นเพราะว่าเพิ่งผูกคอจะฆ่าตัวตายหรือจะตั้งใจให้ไม่รู้เรื่อง
ขอข้อหานักไว้เลยนะฮะฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา ค่ะ
วันนี้คุณยายของเยาวชนชายคนนี้นะครับคุณยายอายุห้าสิบ
มาพบพนักงานสอบสวนสพหาดใหญ่มาขอความเป็นธรรมเรื่องคดีให้กับหลานชาย
บอกว่าหลานชายทำไปโดยรู้เท่าไม่ถึงการและถูกหลอกใช้
ทำไปเพราะต้องการหาเงินไปจ่ายค่าเช่าห้อง
อยู่ที่ซอยประชาอุทิศสองชุมชนหน้าสถานีรถไฟหัดใหญ่
ติดค่าเช่าห้องเขาอยู่หนึ่งพันบาท เนี่ยหลานคือต้องการค่าเช่าห้อง
หลานจบชั้นปห้าพ่อกับแม่ทิ้งไปตั้งแต่แม่ยังตั้งท้อง
พ่อทิ้งตั้งแต่แม่ยังตั้งท้องพอแม่ตั้งท้องออกมา
แม่ก็คลอดออกมาแม่ก็เสียชีวิตด้วยโรคมะเร็ง ยายก็เลี้ยงหลานมา
อยู่ห้องเช่าแบบนี้ ค่ะ ที่ค้างเขาอยู่พันหนึ่งอะ
ยายบอกเช่าเดือนละพันหก แต่ค้างค่าเช่าอยู่พันหนึ่ง
เงินเรียนหนังสือก็ไม่มีเลี้ยงมาตั้งแต่เด็กแม่ตายตั้งแต่คลอดมาได้
พยายามทำงานที่ร้านเกมร้านขายโทรศัพท์มือถือ
ค่าจ้างวันละห้าสิบบาทก็ใช้จ่ายไปวัน
พอมาขาดเงินพันหนึ่งค่าเช่าห้องแล้วไปเจอนางอรัญญา
จ้างพันหนึ่งให้ไปตีสามีหลานก็ไป

ใช่เนี่ยยายก็เลยมาขอความเป็นธรรมว่าข้อหาฆ่าคนตายโดยเจตนากับหลานชาย

ที่เราที่ดูแลเขาไม่ดี
เราไม่มีทางเลือกคือเราต้องให้เขามาอยู่จุดนี้
เพราะว่าเราก็ต้องทำมาหากิน
เขาเข้าไปอยู่กับเราไม่ได้คือเราไม่มีเงินที่จะทำพาสปอร์ต
แล้วก็ไม่มีคนที่จะเซ็นให้เขา
คนที่จะเซ็นให้เขาได้ก็คือพ่อพ่อบุญธรรมเขา
พ่อบุญธรรมเขาที่ว่าเขาอยู่ในทะเบียนบ้านทุกวันเนี่ย
คือว่านั่นคือพ่อบุญธรรมเขาไม่ใช่พ่อแท้
น้องโอนเหรอ แบบหัวอ่อน ครับ

จริงแล้วเขาเป็นคนจะจิตใจดีอยู่ใช้ง่าย
เคยมีปัญหาอะไรกับเพื่อนบ้านหรือว่าอะไรบ้างไหม
เพียงแต่เวลามันดื้อเราจะด่า

เขาก็แม่เขาตายตั้งแต่เล็กอะยายก็เลี้ยงพ่อก็ไม่รู้คนที่ไหน แต่ก็นั่นแหละครับคือครอบครัวลำบาก
ลำบากยากจนอะไรตั้งแต่เด็กก็จริงแต่ว่าก็ไปรับทำงานแบบนี้ไม่ได้ไง
ใช่ค่ะเพราะว่าสุดท้ายคือมันมีความสูญเสียเกิดขึ้น
เพราะคนคนหนึ่งต้องเสียชีวิตเลยอะค่ะ คือคุณก็ต้องไปหางานทำที่เป็นงานสุจริตใช่ไหม ใช่
รับจ้างเขาตีคนหนึ่งพันบาทก็ต้องไปแก้ข้อหากันในชั้นต่อไปว่าไม่ได้เจตนาอะไรก็ว่ากันไป
แต่ว่านางอรัญญาตอนนี้อยู่ที่โรงพยาบาลนะฮะสพหัดใหญ่ก็อายัดตัวไว้แล้ว
แล้วก็แจ้งข้อหาเบื้องต้นนะครับคือข้อหาเป็นผู้ใช้ให้ผู้อื่น
เป็นผู้ใช้ให้ฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา อาการดีขึ้นออกจากโรงพยาบาลก็ต้องถูกดำเนินคดี ใช่